งี้ดีกว่าไปดูความน่ารักของสมาชิกใหม่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชนบุรีกันค่ะ
นี่คือเจ้าลูกข้างห้าสีนะคะเป็นเพศผู้สมาชิกใหม่ล่าสุดของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชนบุรี
สี่ตัวนี้นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีด้วยนะคะ
ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ที่เข้ามาชมเข้ามาพบเห็นมากมายเลยทีเดียวเนาะ
คุณอัธพรศรีเหรันรักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เขาบอกว่าเป็นโอกาสที่น่ายินดีอีกครั้งหนึ่งที่ข้างห้าสีสัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์แบบนี้
แล้วก็มีสีสันสวยงามที่สุดในโลกให้กำเนิดลูกน้อยมาอีกหนึ่งตัว
ก็เลยทำให้ปัจจุบันที่สวนสัตว์แห่งนี้มีข้างห้าสีรวมทั้งหมดแปดตัวแล้วค่ะ
และสำหรับน้องหนูที่อยากจะชมความน่ารักความสวยงามของครอบครัวข้างห้าสี
ก็ไปดูได้ที่ส่วนแสดงซูคิดโซนนะคะ
ซึ่งข้างห้าสีเขาบอกว่าความโดดเด่นของเขาก็คือสี
และก็เป็นสัตว์ป่าหายากใกล้ศูนย์พันธุ์
ห้ามซื้อขายด้วยนะคะผิดกฎหมายนะจ๊ะ
น้องหนูนักเรียนไปดูก็ได้เรียนรู้ด้วยนะ

กำลังเด็กนี่สนเลยนะ

สนตามวิถีของมันจริงดูสินะ

มีลูกหลานเยอะแยะไปหมดเลยได้ดูกันหลายที่นะคะ